ยังไม่จบนะฮะยังมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระอยู่
เป็นทหารและก็ฝ่ายปกครองบุกเข้าไปจับกลุ่มพระสงฆ์

คุณผู้ชมเขามีการมั่วสุมยาเสพติดภายในวัด
หลังจากนั้นก็มีการขยายผลไปจับกลุ่มพ่อค้ายา
ปรากฏว่าพ่อค้ายาก็มีบ้านพักอยู่ใกล้วัดเลยครับ
ทหารและฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบภายในวัดดอนทอง

ก็คือยาบ้าภายในกุฏิวัดเลย
หลังตรวจสอบไปพบพระครูวินัยทรฉลาม
ชื่อว่าพระครูวินัยพรฉลามอาสาพักนะฮะ
แล้วก็พระเทวันกิติวิริยชัย
ซึ่งจำวัดอยู่ในกุฏิครับ
มีอุปกรณ์การเสพทั้งยาบ้ายาไอซ์

โดยรับยามาจากนายกิตินัน
สังหาพักดีอายุ ยี่สิบห้า ปี

สุดท้ายก็สามารถจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้ครับ

เป็นคนขายยาบ้าให้กับพระสงฆ์

ก็นำตัวทั้งหมดไปสอบสวนขยายผลเพิ่มเติม
ทราบว่านายกิตินันนั้นได้รับยาบ้ามาจากนายแปะ

โดยนายกิตินันนั้นจะนำไปขายต่อให้กับลูกค้า
รวมทั้งพระสงฆ์ในวัดนี้ด้วยนะครับ
หลังจากนี้ก็จะนำตัวทางด้านของนายกิตินันไป

ส่วนพระสงฆ์ทั้งสองรูปก็ประสานไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนา

และดำเนินการทางกฎหมายต่อไปครับ